ช่วงนี้มาดูเรื่องของรถประหยัดน้ำมันนะคะ
ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนเขาคิดค้นขึ้นมา

เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคศรีสเกตนะคะ
เขาทำได้ถึงขั้นเป็นตัวแทนประเทศ

กำลังจะเดินทางไปเลย หนึ่งถึงสอง ตุลาคมนี้ค่ะ

เขาคว้าแชมป์การแข่งขันรถประหยัดน้ำมัน

เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคศรีสเกต

อาจารย์หัวหน้าแผนกช่างยนต์ที่ปรึกษาของทีมเปิดเผยว่า
การไปแข่งขันที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของทีมนะ

มีความพร้อมเต็มที่เลยสำหรับรถประหยัดน้ำมัน

ฝึกฝนโดยการนำรถประดิษฐ์ต้นแบบ
มาให้ลูกทีมได้ปรับแต่งตามจุดต่างๆแล้วก็ทดลองขับ
ส่วนเป้าหมายการประหยัดน้ำมันตั้งเป้าค่ะ
ให้ได้ไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อลิตร

รถสอหนึ่งกี่กิโลลิตรคะ?
โอ้ผมไม่รู้อะแต่เกินเท่านี้เกินมากโขอะ
ปกติแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลลิตร หรือ เก้า กิโลลิตรเท่านั้น
นั่นเองเหรอนี่แต่นี่เขาจะ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อลิตร กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพสนามแล้วก็สภาพอากาศด้วย
ลมส่งไหมอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะ
หากไม่แตกต่างกันมากนักเชื่อว่าจะวิ่งได้ไกลกว่า
อันนี้หนักเลย สองพัน กิโลเมตร ต่อลิตร ครับ โอ้โ ห ประหยัดน้ำมันมากอะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นรถที่ใช้ได้จริงในโลกใบนี้ โอ้โห
น้ำมันน่าจะขายไม่ได้หลังจากนี้ เติมน้ำมันประมาณสี่เดือนครั้ง
เออวิ่งไปโหสองพันกิโล อ๋อนะคะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ
ดอกลำดวนเขาจะเดินทางไปเตรียมความพร้อมกันก่อนนะที่ญี่ปุ่นนะครับ
เพราะว่าแข่งหนึ่งกับสองตุลาคม
อยากให้คนไทยเป็นกำลังใจกันหน่อยนะคะสำหรับทีมเยาวชนทีมนี้
ทีมดอกลำดวนค่ะจากวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ
ให้คว้ารางวัลกลับมาให้กับประเทศไทยด้วย
นักศึกษาไทยนี่เก่ง สุดยอดจริงเลยนะครับ